ต่อกันที่เรื่องราวของวอเล็กบอลกันบ้างนะครับ
ล่าสุดนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยยอมรับว่า
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลบอลหญิงของไทยนั้น
มีโอกาสนะครับที่จะอำลาทีมในเร็วนี้
จากกระแสข่าวในโลกโซเชียลนะครับที่มีข่าวว่า
เตรียมที่จะประกาศลาออกจากตำแหน่ง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ล่าสุดครับนายสมพรใช้บางอย่าง
นายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลได้เปิดเผยว่า

ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เวลาในการทำทีมชาติไทยนั้นจะมีน้อยลง
สมาคมนั้นไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจ
แต่ว่าจะค่อยลดบทบาทของตัวเองลง
เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมครับ
ที่นักกีฬานั้นมีความคุ้นเคย
และน่าจะสามารถสารต่อทีมได้ในอนาคต
นอกจากนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็ไปถามทางด้าน
ปลื้มจิตถิ่นขาวกัปตันทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ

ถึงรายการแข่งขันวอเล็กบอลเวิลด์กลางปีสนามแรก
ที่ประเทศจีนด้วยนะครับ